ไม่เป็นไรไม่กล้าหรอก
เอาไว้จ่ายส่งส่งส่งหน้าทำอะไรเมื่อกี้

ไม่ทันลงไปถึงว่ายังไงพี่
ก็รถออกมาแซงรถสิบล้อไม่ทันลงซ้ายฮะ

เมย์โทรตำรวจผมทหารนะครับผมราช
เฉยๆอะโอเคคนไทยด้วยกัน ขอโทษได้ไง ไม่ขอโทษไม่ได้ บอกแล้วว่าคลิป

จ๋อยอะ แหมพอได้ยินคำว่าปืนโอเคผมขอโทษ

นี่ไงคุณผู้ชมค่ะเรื่องราวเนี่ยเห็นไหมกำลังโพลเพลย์อยู่เลยเหตุการณ์เกิดสักประมาณหกโมงเช้า
ทุกอย่างจบหายเงียบสักประมาณแปดโมงค่ะ
โชเฟอร์คนขับรถสิบล้อไปนั่งไหว้ขอโทษคู่กรณีบนโรงพักจ้า

เท่าแก่รถสิบล้อเนี่ยนะซื้อกระเช้าเครื่องดื่มบำรุงร่างกายมาให้หน่อย
จะมาขอขมาพี่ทหารแก
แต่ว่าพี่ทหารเนี่ยเอาจริงเขาก็ไม่ได้กลางนะ
ตามคลิปเนี่ยคุณผู้ชมเห็นชัดเจนเลยว่าใครพฤติกรรมเป็นยังไง
ด้วยความสงสารพี่ทหารบอกว่าก็ไม่เป็นไรหรอก
สงสารไม่ใช่คุณคนเดียวที่จะเดือดร้อนครอบครัวคุณ
ถ้าเกิดคุณตกงานเดี๋ยวก็เดือดร้อนกันเป็นขยงเป็นลูกโซ่กันเนี่ยนะคะ
ก็เลยไม่มีการแจ้งความเอาเรื่อง
ทีนี้ฝ่ายทหารก็เลยเตือนไปบอกว่าเป็นคนไทยด้วยกันเนี่ยนะ

ถ้าคุณขับช้าเนี่ยคุณอย่าไปแช่ด้านขวา
ด้านขวาเนี่ยเลนเขาให้สำหรับคนที่วิ่งเร็ว
คุณขับด้านซ้ายนะทหารก็เตือนสติแบบนี้

ชื่นชมทหารเขามีความใจเย็นสติในการพยายามอธิบายเหตุผล
ก็แค่บอกว่าผมมีปืนแต่ผมไม่ได้ชักปืนออกมาแค่นั้นเอง
ใช่ค่ะก็อย่าใจร้อนนะ
คือคุณต้องรู้ด้วยนะว่าเลนไหนวิ่งได้เลนไหนวิ่งไม่ได้นะคะ